พาไปตามรอยใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับองค์พญานาคพาไปนี่จังหวัดหนองคายแต่การเดินทางอาจจะเข้า
ไปค่อนข้างยากลำบากนิดนึงแต่ด้วยแรงศรัทธาแรงกล้าต้องไปค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปดูความสวยงามในถ้ำเราก็ต้องไหว้พระไหว้ปู่อินทราแล้วก็ไหว้ย่าเกตกันก่อนสารภาพตามตรงว่าตอนแรกไม่รู้เลยว่าข้างในมันเป็นยังไงแต่พี่สาวกับแม่อยากมามากแต่ว่าตกใจ
สุดๆ เพราะเหยียบลงไปก็คือเป็นน้ำแล้วก็ต้องเดินต่อไปด้วยสภาพที่หมอบคลานเท่านั้นจ้ะ แต่พอเข้ามาแล้วก็คุ้มจ้ะเพราะว่าเจอกับความสวยงามในห้องนี้เลย
เขาเรียกว่าห้องเก็บหีบศพปู่อินทรานาคราชเนาะ
เราก็คือขอพรทำบุญไปเรียบร้อย
นี่แหละค่ะคุณก่อนที่เราจะดูความสวยงามในถ้ำไหว้พระ

หน้าถ้ำก่อนนะคะเขาบอกว่า
เอาจริงตอนแรกไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง

อย่างที่เราเห็นกันนะคะนี่คือถ้ำ
เขาเรียกว่าถ้ำดินเพียง

แต่คนที่เขามีความเชื่อความศรัทธาเขาอยากไป
มีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับเรื่องพญานาคภายในถ้ำเนี่ยมีน้ำชื้นตลอดเวลา
และมีลักษณะเป็นโพรงให้คุณลอดผ่านเข้าไป
และก็ยังมีจุดเชื่อมต่อกับลำน้ำโขงที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าถ้ำแห่งนี้
เคยเป็นสายทางที่พญานาคใช้ไปสู่เมืองบาดานเป็นทางผ่าน

ตำนานเขาเล่าแบบนี้กว่าจะไปถึงแต่ละจุดต้องมุดต้องหมอบต้องคลานเหมือนประหนึ่งว่าเรียนรอดอ อ่าฮะ
คุณต้องแบบแข็งแกร่งนะคุณต้องแข็งแรงนะคะ
ไปดูกันหน่อยนะนอกจากที่หีบเก็บศพปู่อินทรนคราชภายในถ้ำแล้วมีอะไรอีกบ้าง
หมอบคลานกันไปไปเจอกับห้องเก็บหีบศพพญานาคด้วยนะคะ
แล้วก็เดินต่อไปตามความเชื่อเขาบอกว่าถ้ำแห่งนี้แต่ก่อนอยู่ใต้ลำน้ำโขงที่เป็นแบบนี้เพราะเป็นถ้ำของพญานาค
และห้องถัดไปอีกก็จะเป็นห้องธิดาทั้งสี่ของปู่อินนคราชต่อด้วยห้องช้างสามเสียนต้องคลานด้วยนะผ่านเลยจุดตรงนี้ไป
ต้องปีนต้องป่ายไปนิดนึงนะคะแต่ละจุดเนี่ยคุณสามารถแวะสักการะบูชาอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภกันได้เนี่ยโถงทางออกแล้วเห็นไหม ทางออกของถ้ำต้องทำไง นี่
ปีนบันไดแบบนี้ขึ้นมา ถึงจะเจอกับตรงนี้ทางออกแล้วก็ลานพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะคะโห ระวังหัวเด้อ
มันค่อนข้างจะยากนิดนึงแล้วก็ต้องเตรียมร่างกายของเราให้พร้อมด้วยยัง
ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกของคุณไอซ์ประพาดัง

น่าสนใจนะ ไป ลุยให้เรา ดูเลยคือ ทางมัน

แล้วตัวใหญ่อย่างผมกลัวจะไปติด
ดิฉันว่าได้มันอยู่ที่ใจ

กลัวจะไปติดตามซอกแล้วออกไม่ได้อะสิ

ไม่ใช่ซอกฟัน ซอกร่องหินที่เป็น
ต้องประเมินสุขภาพประเมินตัวเองดี
ถ้าไม่ไหวก็รออยู่ข้างนอกก็ได้นะคะ